คุณผู้ชมคะมาต้นปีแบบนี้เราคุยเรื่องของการคืนเงินภาษีกันหน่อยนะคะ

ใครเคยได้รับเงินคืนภาษีจากกรมสรรพากรที่แรกเป็นเช็ค

จะไม่มีรูปแบบการคืนแบบเป็นเช็คแล้ว

ผู้อำนวยการกองมาตรฐานการจัดเก็บภาษีก็ได้เปิดเผยนะคะ
ว่าทางกรมสรรพากรมีการยกเลิก
ส่งเช็คคืนเงินภาษีทางปรายศนีย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็จัดช่องทางการคืนภาษีระบบอื่นทดแทน

หันมาใช้บริการพร้อมเพลย์ในการคืนเงินภาษี

ส่วนประชาชนที่ยังรับเงินคืนภาษีจากเช็คเนี่ย
มีน้อยค่ะร้อยละสามสิบเท่านั้นเอง
และแนวโน้มก็จะลดลงต่อเนื่องทุกปีเลย

การส่งเงินคืนทางปรายศนีย์มันเกิดปัญหาเรื่องเช็คหาย

แล้วก็ต้องเสียเวลาค่ะเดินทางไปธนาคารอีก
ก็เลยมองว่าการได้รับเงินผ่านทางพร้อมเพลย์เนี่ย

โดยผู้อำนวยการกองมาตรฐานการจัดเก็บภาษีก็ย้ำนะคะ
กรมสรรพากรไม่ได้บังคับให้ประชาชนจะต้องลงทะเบียนพร้อมเพลย์
เพื่อรับเงินคืนภาษีอันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจ
แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนไม่ได้สมัครลงทะเบียนพร้อมเพลย์
ก็สามารถขอรับเงินคืนภาษีด้วยวิธีอื่นได้นะคะ
โดยประชาชนสามารถนำหนังสือแจ้งคืนภาษีของกรมสรรพากร
ติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
เพื่อนำเงินเข้าบัญชีต่อไปได้
หรือหากท่านใดไม่มีบัญชีธนาคารแต่ว่าต้องการขอรับเงินภาษี
ก็สามารถติดต่อรับคืนได้เลยที่ธนาคารกรุงไทย
โดยทำตามระบบที่ทางทางธนาคารได้กำหนดเอาไว้นะคะ ครับ